เราไปดูเรื่องของการเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วนะ

อย่างที่บอกไปค่ะมีประชาชนบางส่วนเนี่ย

เพราะว่าทยอยให้พนักงานรีบเดินทางกลับบ้าน

ไปเจออุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
บางคนก็หยุดลางานไปเลยเพื่อที่จะได้เดินทางนะคะ

สายเหนือกันก่อนค่ะที่นครสวรรค์

ประชาชนบางส่วนเริ่มทยอยกลับแล้ว
อาจจะไม่ติดมากแต่ว่ารถหนาแน่นแล้ว

ใช่ค่ะที่นครสวรรค์ประชาชนก็ทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนา
ก็คือสายเหนือในช่วงเทศกาลปีใหม่
เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรในตัวเมืองนครสวรรค์
ส่งผลให้การจราจรสายเหนือที่ถนนพระหลโยธิน
ตั้งแต่บริเวณเชิงสะพานเดชาติวงไปจนถึงสามแยก
อุทยานสวรรค์รถนี่เพิ่มขึ้น

ใช่ค่ะรถก็เคลื่อนตัวได้ดีอยู่นะคะ

ถ้าไปแวะที่อุทยานหรือว่าแวะข้างทางถ่ายรูปได้
แต่ว่าตรงนี้กลางถนนนะเป็นสัญลักษณ
เส้นในเมืองเส้นกำลังจะเข้าเมืองนครสวรรค์นะคะ
รถเคลื่อนตัวได้ดีโดยรอบนี้นะคะ
นอกจากนี้บริเวณถนนทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่ง

ตั้งแต่สามแยกอุทยานสวรรค์ไปจนถึงบริเวณสามแยกนวมิน

แล้วก็มีการเตรียมตัวเตรียมตัวเดินทางขึ้นสายเหนือแล้ว

และเรื่องของสุราเรื่องของการบรรทุกเกินเนี่ยนะครับ

ส่วนเส้นทางบางช่วงอาจจะมีติดขัดบ้างเล็กน้อยนะคะ
เนื่องจากถนนเส้นดังกล่าวอยู่ระหว่างการปรับปรุง
พื้นผิวการจราจรตั้งแต่กิโลเมตรที่ศูนย์ถึงกิโลเมตรที่สาม
ทำให้รถที่วิ่งผ่านเส้นทางดังกล่าวนะคะ
ไม่สามารถใช้ความเร็วได้มากนัก
อย่างไรก็ตามคาดการณ์ว่าวันนี้เป็นต้นไป

ขอให้ผู้ใช้รถใช้ถนนวางแผนให้ดี

ก็คือเลี่ยงออกเมืองนครสวรรค์ไม่เข้าสะพานเดชาติวงศ์

เป็นการหลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรในตัวเมือง
เพราะว่าผ่าเมืองเข้าไปรถในเมืองเขาก็มีอยู่แล้ว

เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงปัญหาด้านการจราจรในตัวเมือง
บรรยากาศการเดินทางกลับภูมิลำเนาของประชาชน
บนถนนเส้นนี้ สามศูนย์สี่ กบินบุรีนครราชศรีมา

ตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงหัวค่ำ

ใครบอกว่าออกก่อนรอดคะ
ออกก่อนนะฮะก็ยังไปเจอรถที่ติดอยู่
เพราะว่าตามเส้นทางยังมีบางช่วงที่ยังเป็นคอขวดอยู่นะคุณ
เพราะว่าจำเป็นที่จะต้องลดช่องทางการจราจร
เหลือสองช่องจากสี่ช่อง
นั่นก็คือบริเวณระหว่างกมที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองถึงกมหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับ
เพราะว่าเขามีการก่อสร้างสะพานยกระดับแล้วก็อุโมง

ถนนก็ยังสร้างอยู่เห็นไหมคะขอบด้านทาง

เจ้าหน้าที่ก็คอยอำนวยความสะดวกให้แก่ท่านตลอดสายแล้วนะครับ